มีเรื่องของคนที่เข้าไปติดในถ้ำมีอยู่แล้ว

แต่ละหน่วยงานที่เขาจะต้องเข้าไปช่วยเหลือ

ว่าในช่วงของข่าวเจาะประเด็นหรือว่าข่าวค่ำ
แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่เลยเกี่ยวกับเรื่องของการกู้ภัยช่วยเหลือคน
ที่หลายๆคนอาจจะยังนึกถึงแล้วก็อยากให้ภาพวันนี้ที่ถ้ำหลวงเนี่ย
ประสบความสำเร็จเหมือนกับเหตุการณ์ครั้งนั้นก็คือเหตุการณ์เหมืองถล่มที่ชิลี
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตอนนั้นเนี่ยเหมืองถล่มแล้วคนงานติดอยู่ สามสิบสาม คน นานกว่า สอง เดือนค่ะ โอ้โห
คือทั่วโลกร่วมรุ้นกับปฏิบัติการครั้งนี้อย่างมาก
เพราะว่ามันถล่มลงมาแล้วลักษณะของหิน ในเหมืองเนี่ยค่ะมันทำให้เจาะเข้าไปไม่ได้
ท้ายที่สุดแล้วกว่าที่จะประสบความสำเร็จในการนำเอาคนงานเหมืองขึ้นมาได้เนี่ย
มันต้องมีกรรมวิธีมากมายเลยทีเดียว
ท่ามกลางการลุ้นของญาติ
ใจคอคนเป็นญาติสองเดือนกว่าคุณ

แต่ก็ประสบความสำเร็จและเราอยากให้
นี่เป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง

นี่เป็นภาพที่หลายคนอยากเห็นมานานกว่าสองเดือน
ภาพของคนงานเหมืองคนแรกที่ได้รับการช่วยเหลือ
พร้อมกับเพื่อนคนงานเหมืองรวม สามสิบสาม คน
พวกเขาติดอยู่ในเหมืองลึกจากพื้นดินกว่า เจ็ดร้อย เมตร นานถึง หกสิบเก้า วัน
และนี่คือภาพจากคนงานที่ยังติดอยู่ภายในเหมือง
แม้จะเห็นได้ว่าสภาพด้านในยังมีไฟส่องสว่าง
และทุกคนยังมีกำลังใจที่ดี
แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาต้องประชุมวางแผนกันทุกวัน
จัดสรรอาหารและทรัพยากรที่เหลืออยู่อย่างจำกัด
และที่สำคัญคือการที่ทุกคนต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ภาวนาให้ออกจากเมืองได้โดยเร็วที่สุด
ขณะที่ด้านบนของเหมืองญาติของคนงานที่ติดอยู่
ต่างเฝ้ารอคนรักอย่างใจจดจ่อ
เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ทำงานอย่างหนัก
หาทางให้คนงานทั้งหมดขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
อุปกรณ์ขุดเจาะถูกขนส่งและติดตั้งบริเวณจุดเกิดเหตุ
โดยเฉพาะเข็มเจาะที่ทีมช่วยเหลือออกแบบการกู้ภัย
ด้วยการเจาะพื้นดินเป็นสองช่อง

ทำหน้าที่ส่งเสบียงและยารักษาโรคเป็นหลัก
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้เจาะอีกช่องหนึ่งซึ่งกว้างกว่า
สำหรับการลำเลียงคนงานเหมืองออกมาทีละคน
ท่ามกลางอุปสรรคตลอดการช่วยเหลือ
โดยเฉพาะการที่เข็มเจาะเสียหายไม่สามารถขุดเจาะต่อได้
จนต้องระงับการกู้ภัยชั่วคราว
แต่ท้ายที่สุดแล้วคนงานเหมืองก็ได้รับการช่วยเหลือ
พวกเขาถูกลำเลียงออกมาทีละคนทีละคนจนถึงคนสุดท้าย
โดยใช้เวลาเฉพาะการลำเลียงผู้ประสบภัยออกมาเกือบหนึ่งวันเต็มๆ
ปฏิบัติการช่วยเหลือคนงานเหมืองที่ติดอยู่ใต้พื้นดินนานกว่า สอง เดือน
ได้รับความสนใจจากคนทั้งโลก
เรื่องราวดังกล่าวถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน